เขาบอกว่าไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านตรงสะพานขาวแล้วผมก็ไปเอะใจว่าเออผมจะไปบ้านผมเลยตรงนี้

ผมว่าเออผมขับมาถึงสี่แยกตักเอง
เอารถจอดแล้วจอดตรงปากซอยเข้าเลย
ผมแขวนหมดนะบ้านผม
ข้าวหมด หมดทุกอย่าง
ตอนที่เราอะต้องทำงานด้วยอะ เรารู้สึกยังไงบ้าง ครับ โอ้ผมก็
ถ้าสองจิตสองใจก็ต้องทำหน้าที่
แล้วก็ต้องบ้านของเราก็ต้องช่วย
ใช่ครับครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป